คุณผู้ชมครับณขณะนี้ไทยรัฐทีวีเนี่ยยังคงติดตามปัญหาการล่า
ช้างป่าเพื่อนำมาสวมตัวรูปภัณฑ์อย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็ล่าสุดในวันนี้มีข้อมูลพบว่าตลอด หก ปีที่ผ่านมา
นั้น ช้างป่าถูกล่าออกจากป่าทั่วประเทศ หกสิบสอง ตัวด้วยกัน
และคาดว่ายังมีอยู่อีกมากนะครับที่อาจจะต้องเผชิญกับ
ชะตากรรมแบบนี้ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ข้อมูลจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชระบุว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบันเจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดช้างป่าถูกสวมตั๋วรูปพรรณ
ทั่วประเทศจำนวน หกสิบสอง ตัว โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดช้างที่เจ้าของนำมาปล่อยเลี้ยง
ในป่าแต่ขณะเข้าตรวจยึดไม่พบเจ้าของจึงตกเป็นสมบัติ
ของแผ่นดินทันที ต่อมาในปี สองพันห้า
เจ้าหน้าที่ได้เข้าอายัดช้าง สามสิบ ตัว ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุ
แต่เนื่องจากอายการสั่งไม่ฟ้อง จึงต้องส่งคืนเจ้าของไป ยี่สิบแปด ตัว
ส่วนที่เหลืออีกสองตัวต้องตกเป็นของแผ่นดิน
เนื่องจากไม่มีเอกสารมายืนยัน ซึ่งต่อมาทราบว่ามีช้างหนึ่งตัวได้เสียชีวิต
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เข้าอายัดช้างภายในปางช้างพื้นที่จังหวัดภูเก็ต พังงา และจังหวัดกระบี่เพิ่มอีก ยี่สิบห้า ตัว
ซึ่งขณะนี้ยังอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวน ยี่สิบสาม ตัว
ส่วนอีกสองตัวได้ตกเป็นของแผ่นดินเรียบร้อยแล้ว

เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษพญาเสือ
เข้าตรวจยึดช้างสองตัวในพื้นที่จังหวัดประจวบคิริขันธ์

เนื่องจากมีลักษณะไม่ตรงกับข้อมูลที่ระบุไว้บนตัวรูปภัณฑ์
และล่าสุดเมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ชุดพญาเสือได้เข้าตรวจยึดช้างเพิ่มอีกสี่ตัว
ประกอบด้วยช้างผายมอสช้างผายบัวบาน
ช้างพังสมหญิงและลูกช้างพายธันวา
ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีริขันและจังหวัดราชบุรี
และลักษณะอายุก็ไม่ตรงกับตัวรูปภัณฑ์
โดยช้างทั้ง หก ตัวที่ตรวจยึดได้ในปี สองพันห้า
ถูกนำไปดูแลที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทราย

เนื่องจากยังอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวน
คือช้างที่เรารู้มาว่าถูกลักพามาในผืนป่าตะวันตกเนี่ย
ไม่น้อยกว่า สี่สิบ ตัว นะครับ
ในสี่สิบตัวเนี่ยที่ผมพูดนี่คือช้างเป็น
ส่วนที่ช้างตายมีมากกว่านี้
หมายความว่าช้างที่ถูกตัดอวัยวะช้างที่ถูกยิงเอางา
ช้างที่จังหวะที่ ผู้ล่าเนี่ย ยิงยาแล้ว ยาแรงเกินไป
เช่นยาสลบที่แรงเกินไปแล้วทำให้ช้างช้างน็อกแล้วก็ตายไปเนี่ย
ไม่รวม สี่สิบ ตัวนี้ยังมีมากกว่านั้นครับ
จากข้อมูลการสืบสวนเชิงลึกยังทราบด้วยว่า
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีการใช้กฎหมายเพื่อนิรโทษกรรมสัตว์ในการครอบครอง
จึงเป็นช่องโหว่ให้ขบวนการล่าช้างป่า
นำช้างจากพื้นป่าแก่งกระจานมาสวมตัวรูปภัณฑ์จำนวน ยี่สิบ ตัว

มีข้าราชการของรัฐในขณะนั้นออกใบสพห้าหรือตั๋วรูปภัณฑ์ลอย
ให้กับนายทุนรายใหญ่ในพื้นที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
แต่ไม่ได้มีการนำช้างมาตรวจสอบ ดี เอ็น เอ และติดไมโครชิปแต่อย่างใด
แต่มันมีพิรุธอย่างหนึ่งคือช้างป่าเนี่ยไม่สามารถที่จะทำเป็นเป็นนิรโทษกรรมได้
เพราะว่าช้างเป็นช้างป่า จะมานิรโทษกรรมว่าเป็นช้างป่า
มันเป็นไปไม่ได้นะครับอันนี้ทุกที่เขาไปทำกันอยู่แล้ว
แต่ที่เพชรบุรีอำเภอหัวหินเนี่ยทำเป็นฉบับเดียวฉบับแรก
และมีช้างป่า ยี่สิบ ตัวอยู่ในสปหนึ่ง
แต่เมื่อตรวจสอบแล้วช้างของนายประกอบเมื่อปีสี่หกไม่ได้แสดงจำนวน
เพียงเขียนจำนวนในครั้งแรกว่ายี่สิบ ยี่สิบเชือก แต่ไม่มีช้าง
ขณะนี้เจ้าหน้าที่สามารถนำช้างป่าจากแก่งกระจาน
กลับคืนมาได้แล้ว สี่ถึงห้า ตัว ส่วนที่เหลือกำลังขยายผลติดตามทวงคืน
โดยคาดว่าบางส่วนถูกขายต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
และถูกกระจายไปยังปางช้างทั่วประเทศ
สรอัตลวิหลังศรีอรุณ ข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน